มีข่าวที่คนให้ความสนใจกันเช้านี้
พิธีกรเนี่ยนะครับท่านจะได้รับการปล่อยตัว
ในกรณีของการพักโทษโดยเหตุพิเศษนะครับ
แล้วจากนี้คุณสรยุทธ์ต้องอยู่ในกระบวนการอย่างไร
นะครับแล้วก็จะมีการแถลงข่าวด้วย

สำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร เจ็ดเชิญเลยครับค่ะ บรรยากา
ที่สำนักงานควบคุมประพฤติกรุงเทพหานคร
ก็ใกล้จะถึงกำหนดการ
ออกมาจากห้องที่มีการนำไปควบคุม
เพื่อที่จะดำเนินการติดกำไรอีเอ็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

ก่อนที่จะเดินทางมาที่อาคารไอทีสแควร์ตรงนี้
สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การ
หรือหน่วยงานของรัฐค่ะซึ่งได้รับการพิจารณาพักโทษโดยเหตุพิเศษค่ะ
ได้รับการปล่อยตัวแล้วเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็มีครอบครัวญาติน้องสาวมารอรับค่ะ
ทั้งนี้นะคะหลังจากที่ได้มีการปล่อยตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็ได้
นายสรยุทธ์ค่ะก็ได้มีการเปิดกระจกรถ
แล้วก็นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองสักการะสารพระภูมิหน้าเรือนจำค่ะแล้วก็
นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ปีนี้วันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้า
แล้วก็จะต้องมารายงานตัวกับกรมคุมประพฤติ ตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษ
ก็คือในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รวมเป็นระยะเวลาทั้งหมด สอง ปี สี่ เดือนค่ะ
ซึ่งทางสำนักคุมประพฤติเจ็ดนะคะณที่บรรยากาศนะคะก็มี บุคคลสำคัญหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นนายชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะที่เคยจัดรายการด้วยกันมารอรับออกจากเรือนจำ
รวมถึง คุณตันอิชิตันนะคะแล้วก็ทีมงานครอบครัวข่าวสามที่เดินทางมารับอย่างอบอุ่น
ไปดูบรรยากาศล่าสุดสดณตอนนี้ก่อนนะคะ ที่ ประตูทางเข้า
ซึ่งเข้าไปสักพักนึงแล้วนะคะดูในเรื่องของระหว่างของการดำเนินการติดกำไร อี เอ็ม ค่ะ
ถ้าดูเวลานะตอนนี้นะคะก็ตอนนี้ก็เก้านาฬิกาห้านาทีแล้วนะคะ
ยังไม่เสร็จกระบวนการของการที่จะปล่อยตัวคุณสรยุทธ์นะคะ
แต่ว่ามีการตั้งโต๊ะไว้นะคะเพื่อที่จะให้สื่อมวลชนค่ะ
ได้ ฟังการแถลงข่าวเปิดใจของคุณสรยุทธ์อย่างเป็นทางการนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการของคุณสรยุทธ์เป็นครั้งแรกค่ะ
ซึ่งรายละเอียดหรือความคืบหน้าการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของคุณสรยุทธ์จะเป็นยังไงนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดอยู่ค่ะ

คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้าทันทีที่เห็นตัวคุณสรยุทธ์
เดี๋ยวทางเราจะรายงานสดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง

จริงแล้วก็มีข่าวออกมาแล้วล่ะว่า
จะคงจะกลับมาทำหน้าที่พิธีกรข่าวอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่รู้จะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรในช่วงเวลาเดิมที่เขาเคยทำอยู่หรือเปล่า
หรือทำในออนไลน์ในโซเชียลในยูทูปก็แล้วแต่คงต้องจับตาดูกันต่อไป
เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวถ้าเข้าช่วงสัมภาษณ์เราให้ฟังสดแน่นอน